สุดสัปดาห์โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กัน

เรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ปรากฏว่า

ก็ยอมถอนวาระงบประมาณ
การจัดซื้อเรือดำน้ำสองลำ
ออกจากการพิจารณาของที่ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญ
พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของกระทรวงกลาโหมแล้วนะคะ
การจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่สองและสามของกองทัพเรือ
ในวงเงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
ต้องบอกว่าถูกกระแสสังคมโจมตีอย่างหนักทีเดียวนะคุณนัทพงศ์ ครับ
คือคนพูดถึงเรื่องความไม่เหมาะสมนะคะ
เพราะว่ามันเป็นการจัดซื้อเรือดำน้ำในช่วงที่ประชาชนกำลังเดือดร้อน
จากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
นี่ค่ะในที่สุดก็เตรียมถอนวาระการจัดซื้อ

ให้หน่วยงานที่มาชี้แจงงบเนี่ยอยู่ที่สำนักงานของตัวเองนะคะ
พอเริ่มประชุมและถึงวาระการพิจารณางบของกองทัพเรือ
วันนี้พลเรือเอกชาญชายศรีวรคารท่านผู้บัญชาการทหารเรือ
ก็ได้แจ้งต่อที่ประชุมทันทีค่ะบอกว่า
ขอถอนวาระการจัดซื้อเรือดำน้ำสองลำออกจากการพิจารณาของที่ประชุม
หลังจากนั้นที่ประชุมก็พิจารณางบประมาณส่วนอื่นๆของกระทรวงกลาโหมไปตามวาระปกติค่ะ
ก็ตกลงไม่มีนะคะเรือดำน้ำค่ะ